ถูกต้องเดินทางไกลอยู่ดีเจอผีเจ้าที่

ให้ไปดูจากคลิปเลยดีกว่าค่ะ
อ่าบอกเจ้าที่เจ้าทางบอกพ่อใหญ่แม่ใหญ่ผู้อยู่นี่ซะก่อนว่าผู้ลูกหลานสิมา ลูกหลานสิมา เข้าค่ายเออให้บอกลูกหลานสิมาเข้าค่ายไหน

เออเอาเนี่ยอุ้ยไปอยู่
ตัวนี้เอานั่งลง อะจุดธูป

ตาคืน

ถึงบอกไงว่าเนี่ยผีตัวเป็น
ตัวเป็นตัว ดูวิ่งวิ่งวิ่ง

ถือว่านี่เป็นกิจกรรมหนึ่งของการไปเดินเดินทางไกลแล้วก็เข้าค่ายลูกเสือ
เพราะว่าที่เห็นตัวเป็นนั่นก็คือคุณครูคุณผู้ชม
คุณครูเนี่ยลงทุนแต่งองค์ทรงเครื่องเป็นผีเจ้าที่ซุกซ่อนอยู่ข้างหลัง ครับ
แล้วคุณครูท่านอื่นนะก็บอกเด็กจะไปเดินทางไกลมาไหว้เจ้าที่เจ้าทางก่อน
พอนั่งลงพนมมือเท่านั้นแหละไม่ทันจะได้สวดมนต์จบบท
นี่ค่ะผีเจ้าที่ปรากฏตัวบะล่อมเลยเนี่ย
โอ้โหเด็กกรี๊ดการ์ดวิ่งหนีกันออกมา
แล้วคุณครูก็เป็นคนเอาคลิปนี่แหละเอาภาพนี่แหละมาโพสต์แล้วก็บอกว่า
โอ้ไม่ต้องเด็กหรอกผู้ใหญ่เจอยังหนีเลย ใช่ค่ะ

เป็นกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือของนักเรียนป๑ถึงป๓
โรงเรียนชุมชนเชียงใหม่พัฒนาจังหวัดร้อยเอ็ด

คุณผู้ชมดูภาพไปทำใจดีแล้วก็ฟังเหตุผลไปด้วยนะ
บอกว่าที่ทำแบบนี้คืออยากจะให้เด็กนั้นรู้จักพิจารณาเหตุผล
เห็นอะไรเนี่ยก็ให้ดูดีก่อนว่าจริงแล้วสิ่งที่เห็นนั้นคืออะไร
ก่อนที่จะตื่นตกใจกลัววิ่งหนี เออ อ่า

เป็นกิจกรรมทดสอบกำลังใจ

มีครูอีกคนนึงค่ะแต่งตัวเป็นคนบ้าแบบจัดเต็มอะ

ใส่วิกผมเสื้อสีชมพูแปรนนุ่งผ้าถุง
คล้ายกับแต่งตัวเป็นตัวตลกในวงดนตรีหมอลำ

หอบสะพายกระเป๋าใบใหญ่ ซุ่มอยู่ โอ้โฮ ค่ะ

พอนักเรียนเดินผ่านมาใช่ไหมคุณ
เดินทางไกลมันต้องผ่านระยะทางไกลใช่เด็กเด็กเดินผ่านปุ๊บโผล่

คนเมาติดยาเสพติดนอนข้างทางเนี่ยแบบนี้คุณผู้ชม
เด็กเด็กเดินมาปุ๊บเนี่ย อุ้ยเป็นใครอะไรยังไง ครับ อืม
ท้ายที่สุดแล้วคุณครูก็เฉลยว่ากิจกรรมทั้งหมดเนี่ยนะที่จัดทำขึ้นมา
เพื่อที่จะให้เด็กรู้จักแก้สถานการณ์
ในชีวิตจริงเราไม่รู้ว่าเราต้องไปเจอใครคนปกติคนดีคนบ้าคนไหนก็ไม่รู้แหละ
แต่ถ้าเกิดเจอแล้วต้องทำยังไงอันนี้เหมือนให้เด็กได้ฝึกตั้งแต่เด็กก่อนนะคะ
ชาวเน็ตที่เขาได้ดูคลิปได้ดูโพสต์โอ้โหชอบใจกดไลค์กดเลิฟกดแชร์กัน
ว่าเป็นกิจกรรมที่สร้างสรรค์แล้วหลายคนก็แซวคุณครู
ชมคุณครูว่าแหมคุณครูคะยอมลงทุนแต่งตัวเป็นผีเป็นคนบ้า
เป็นคนเร่ร่อนได้แนบเนียนจริงเลยนะคะคุณครู ดูครูแต่ละท่านนะคะ
ลงทุนมาก แต่งตัวได้เหมือนมากจริงๆน่ารักจัง จริง เป็นการแต่งตัวเป็นการแสดง
ก็ชื่นชมคุณครูในวันครูด้วยนะคะ ดิฉันชอบนะน่ารักดีคือให้เด็กเนี่ยเขาได้เหมือนฝึกมีสติ
แล้วก็จะต้องเจอกับอะไรบ้างในชีวิตจริงโตมาเขาจะได้รับมือคือเหมือนเป็นการฝึกจิตใจ ใช่